บรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับคุณสิริวัลฮะ
คุณสุดสกุลคุณสมบัติแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
นะคะก็รอเพียงการเดินออกมาปรากฏตัวของนายทักษิณชินวัตรนะคะ
ที่ณขณะนี้เนี่ยได้รับรายงานว่า
เข้าสู่ขั้นตอนของการดำเนินการทางเอกสาร
ที่บริเวณภายในอาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการยุติธรรมนะคะของทางเจ้าหน้าที่
ก็จะเดินออกมานะคะก็มาตรงที่โต๊ะหมู่บูชา
ที่มีการจัดไว้นะคะซึ่งเป็นพระบรมชายลักษณ์นะคะ
จะให้นายทักษิณได้ถวายทำความเคารพ
ก่อนที่จะออกมาปรากฏตัวกับสื่อมวลชนค่ะ
และคาดว่านะคะจะเดินมาทางรั้วนะคะบริเวณซ้ายมือนะคะ
ที่เห็นอยู่บริเวณด้านหน้าก็จะมีบรรดาสมาชิกนะคะ

กรรมการบริหารของพักเพื่อไทยหลายคนนะคะที่มารอในวันนี้
รวมถึงคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะคะวันนี้เนี่ยก็มาปรากฏตัว
แล้วก็มานั่งอยู่บริเวณแถวหน้าด้วยนะคะ
เพื่อที่จะมารอให้การต้อนรับนายทักษิณ
ที่เดินทางมาถึงประเทศไทยค่ะ
หลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการนี้แล้วนะคะ
ก็มีการรายงานว่าจะนำตัวนายทักษิณขึ้นรถ
เพื่อที่จะส่งตัวไปที่สารอาญาคดีสารดีกาที่บริเวณสนามหลวงทันที
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการก่อนที่จะส่งตัวเข้าเรือนจำ
ตอนนี้นะคะคุณสุดสกุลค่ะรอเพียงนะคะนี่เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้วว่าให้เตรียมตั้งแถว
ก็มีการปรบมือให้เจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่เปิดทางให้สื่อมวลชนได้มีการบันทึกภาพนะคะ
อย่างสะดวกของนายทักษิณนะคะ
ถ้ามีจังหวะนะคะจะได้ฟังเสียงของคุณทักษิณนะคะในการเปิดใจนะคะ
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่นะคะมายืนรออยู่บริเวณ ประตูแล้วนะคะ
ประตูกระจกนะคะที่เราเห็นข้างหน้านะคะ
มีการส่งสัญญาณว่าจะมาแล้ว
นะคะ หลายคนนะคะก็ตื่นเต้นนะคะสีหน้าของบรรดาสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ก็ต่างยกโทรศัพท์ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะบันทึกภาพ
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศสดณขณะนี้เลย
นะคะนี่ค่ะประตูเปิดแล้วนะคะ
เป็นภาพของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะของทาง ฝ่ายความมั่นคงนะคะออกมา
นะคะ อ่านี่ค่ะคุณผู้ชมคะตัวของคุณทักษิณค่ะมีการยกมือสวัสดีนะคะ พร้อมกับครอบครัวนะคะ คุณแพทองธารคุณพินทองทานแล้วก็คุณพานทองแท้นะคะ
ขออนุญาตค่ะพี่หลบหลบเสานิดนึงค่ะพี่คะขอเสานิดนึงขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะโอ้ย
พี่คะ พี่คะ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

กนะ

เฮ้ยเพนกวินค่ะ
พี่นายกทักทาย

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

Sing.
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าย

สวัสดีครับ

ยก